คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องเพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
จริงมันก็จะมีปัญหาของการกระทบกระทั่งกันบ้างนะคุณ

ที่จอดรถ เสียงหมาเห่า ที่จอดรถเอ่ย เสียงหมาเห่า
นี่จะพูดถึงเรื่องเสียงหมาเห่าเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้เนี่ยเสียงหมาเห่าแล้วไปรบกวนกัน
แต่สิ่งที่ในโลกออนไลน์เขาโฟกัสเนี่ย
เขาโฟกัสการด่าของคุณป้า
คุณต้องแยกโสประสาทนะด่าสามภาษาเลย
ภาษากลางภาษาถิ่นภาษาอังกฤษมาหมดแบบนี้เลยค่ะ มึงจะเอาสามภาษาเลยไหมอีหมาบักปอบบักหมา

มึงยังจะมีหน้ามาเถียงอีกแล้วหมามึงเห่าขนาดเนี้ย

มึงไปเลยตอนนี้เลยบางไปไหม
ไปไหม เขาไม่รับแจ้งความเรื่องหมาหรอก
แต่เรื่องที่มึงโพสต์ในเฟซอะมึงโดนหนักแน่ เออเออเออ

ถูกต้องภาษาอังกฤษก็มา

คือขออนุญาตนะคือเหมือนว่าโง่อะไร

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมานี่แหละคุณผู้ชม
คุณป้าเนี่ยแกอัดคลิปแล้วก็ไปด่าเพื่อนบ้าน
ว่าเสียงหมาของเพื่อนบ้านเนี่ยเห่ารบกวนมา
แล้วคำด่ามันพรั่งพลูมากแล้วเพื่อนบ้านผู้ชายเนี่ยนะคะ
พูดกลับมาบอกว่าบ้านห่างกันสองเมตร

แต่เรื่องที่ป้าไปโพสต์เนี่ยโดนหนักแน่
ก็คือคงจะหมายถึงพรบคอมนะคะมีการท้าทายกันไปมาด้วย
คุณป้าแกก็บอกว่าทำไมไม่เอามาเลี้ยงสักร้อยตัวเลยล่ะ
อันนี้คือประชดนะซึ่งเพื่อนบ้านก็ตอบกลับมา
บอกว่าบ้านเขามีหมาคือแปดตัวไม่ได้มีแบบเป็นสิบตัว
อย่างที่ป้าว่าแล้วที่ป้าป้ายังเลี้ยงแมวเลย
ป้าแกก็ไปฟ้องเทศบาลก็แล้วนะฟ้องตำรวจไปแจ้งตำรวจก็แล้ว
ทีนี้มันไม่มีอะไรคืบหน้าไงคะ
แล้วเนี่ยจากเพื่อนบ้านกันมันก็เลยกลายมาเป็นไม่ถูกกันแบบนี้

ใช่คือมันอยู่ใกล้กันนิดเดียวเพื่อนบ้านคือรั้วที่ดีที่สุด
จริงพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องค่อยคุยกันนะ

หรือว่าน่าจะให้หน่วยงานเขามาเป็นตัวกลางในการคุยในการเชื่อม